ครับเขาบอกว่าเป็นโรงละครแห่งความฝันนะครับ
ก็ต้องติดตามรายงานจากทีมงานที่ไปที่อังกฤษนะครับ
วันนี้อยู่ที่สนามโอแทฟฟอร์ดนะครับติดตามรายงานได้ครับ
ใครที่เป็นแฟนผีแดงคงมีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะมายืนอย่างที่ผมยืนตรงนี้นะครับ
เราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ย้อนกลับไปกว่าหนึ่งทศวรรษที่แล้ว
ทรัฟฟอร์ดปาร์ค ผืนแผ่นดินว่างเปล่าบนนิคมอุตสาหกรรมทรัฟฟอร์ด
ถูกซื้อด้วยเงินจำนวน หกหมื่น ปอนด์ และนำมาเนรมิตให้กลายเป็นบ้านแห่งใหม่
โอลด์แทรฟฟอร์ด เริ่มออกมาให้ได้ยินกันเป็นครั้งแรกในปี
เริ่มเปิดประตูต้อนรับแฟนบอลเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีคศ
แต่ก็เป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อทีมพ่ายให้กับลิเวอร์พูล สี่ต่อ สาม
หลังจากนั้น สามสิบ ปี ในช่วง สงครามโลกครั้งที่ สอง โอลด์แท รฟฟอร์ด ก็ต้อง พังทลายลงด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศเยอรมัน No, men bara mycket Jag är nöjd. Vilken bäst
ที่ทิ้งระเบิดใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมทรัฟฟอร์ดพาร์ค
ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ทีมปีศาจแดงได้กลับมายังถิ่นของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับพัฒนาความทันสมัยให้เพิ่มขึ้นไม่ว่าในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
พดุงศักดิ์เหล่ากิจไพศาลไทยรัฐทีวีรายงาน